เรื่องนี้สิไม่คิดเหมือนกันว่าจะหาได้ง่ายแต่ก็เจอ
อะไรฮะ จอระเข้ ตัวยาวกว่าสองเมตรอยู่ในแม่น้ำชีนะคะ
ชาวบ้านก็เชื่อแหละว่ามันน่าจะมาจากใครสักคนที่เลี้ยงเอาไว้แล้วก็หลุดออกมา
เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตวงแดงนะคะมันลอยนิ่งอยู่เนี่ยค่ะอยู่บริเวณคลองชีหลง
ซึ่งเป็นคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำฉี่หลังจากที่มีการแชร์ข้อมูลออกมานะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบ้านค่ายหมู่หนึ่งตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ก็ต้องประกาศเสียงตามสายล่ะว่าไม่ให้ลูกบ้านลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นมา
เพราะว่าจราเข้ตัวนี้มันมักจะโผล่มาเป็นครั้งคราวเท่านั้นก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน
ชาวบ้านหลายคนเองก็บอกว่าเจอเหมือนกันนะเจอตัวนี้อยู่บ่อยโผล่มาให้เห็นอยู่เรื่อย
นายสง่าพัศกาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะมีเด็กไปตกปลาบริเวณนั้นแหละ
ก็เห็นจราเข้นอนอาบแดดอยู่บนฝั่ง จนกระทั่งมันตกใจเห็นคนก็กระโดดลงน้ำไป ครับ
เด็กคนที่ไปตกปลาเนี่ยเห็นก็เลยถ่ายวีดีโอเอาไว้ได้นะคะก็คาดว่าน่าจะเป็นจราเข้ของใครสักคนที่หลุดมาจากกรง
เพราะว่าปีที่แล้วก็มีจราเข้หลุดออกมาแบบนี้เหมือนกันแต่ตัวที่เจอปีที่แล้วน่ะจับได้แล้วนะ
เกี่ยวข้องมาช่วยจับหน่อยเพราะว่าถ้าปล่อยให้มันเล่นน้ำสบายใจแบบนี้
ชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ และส่วนชาวบ้านที่พบจระเข้ขนาดใหญ่ลอยคออยู่ยังมีอีก ครับ
อันนี้อีก ที่หนึ่ง นะคุณ เมื่อกี้คุณชิสาเล่าเนี่ยคือที่ชัยภูมิถูกไหมครับเออยัง อีกที่หนึ่งยังมีอีก

อีกที่หนึ่งที่จะให้ดูอยู่ที่ปราจีนบุรี
ที่นี่คือต้องตามหากันเยอะเลย

เพราะว่าอะไรที่เห็นมันลอยคออยู่ในหนองน้ำ

นี่คือที่หนองปลาแขยงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านเขาหวาดกลัวไม่กล้าลงไปในหนองน้ำตรงนี้เลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ประมงเนี่ยนะ
ไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้โอ้โหนี่ถ่ายได้ใกล้มากเลยนะคะ

ไปสำรวจพื้นที่โดยรอบเป็นร้อยไร่

มันไม่โผล่มาให้เห็นยังจับไม่ได้ค่ะ
นายอำเภอบอกแบบนี้ที่หนองน้ำแห่งนี้
มีจราเข้ขนาดใหญ่มากกว่าห้าตัว

ทีนี้ทำยังไงดีชาวบ้านเจอบ่อย
ก็เลยป้องกันไว้ก่อนโดยการเอาป้ายมาติดไว้ว่า

อย่างน้อยก็ได้เตือนนะเตือนไว้
ชาวบ้านเขากลัวเลยนะว่าตรงนี้มันเป็นวังจราเข้หรือเปล่า

เพราะว่าข้างใต้มันอาจจะมีโพรงมีอะไรนะ
ถูกต้องค่ะซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยนะชาวบ้านเขาบอกว่า

ทีนี้ทางหน่วยงานเขาก็เลยให้ประมงจังหวัด
ประสานชุดปราบจอราเข้จากอ่างเก็บน้ำนรึบดินจินดา

แล้วทางรองนายกเทศเนี่ยนะคะ
เขาก็เชื่อว่าหนองน้ำตรงนี้น่าจะเป็นที่อาศัยของจอราเข้

น่าจะเป็นที่อาศัยของจราเข้มาสามสิบกว่าปี
เพราะว่าจราเข้ออกลูกออกหลาน
แล้วจากการคาดการณ์ของรองนายกเทศเนี่ยนะคะ
น่าจะมีมากกว่าร้อยตัว

คือชาวบ้านเขาไปเห็นนะ
บางคนก็เห็นว่าโผล่ตรงนู้นบางคนก็เห็นว่าโผล่ตรงนี้

ตอนแรกก็มองว่ามีตัวหนึ่งหรือเปล่าสองตัวหรือเปล่า
ห้าตัวหรือเปล่าหรือเป็นวังเลย
แล้วก็พวกนี้ค่ะอาจจะเป็นรอยเท้าของจราเข้
เวลาเขาแบบมาที่แบบริมตลิ่งมาอาบแดดมาอะไรแบบนี้
แล้วคุณคิดดูใต้น้ำเนี่ยมันมีโพรงอะไรกี่โพรงก็ไม่รู้
แต่เขาบอกไงเขาบอกว่าจราเข้พวกนี้ไม่ทำร้ายคน

เดี๋ยวต้องดูกันต่อนะคะว่าจะจัดการกับพื้นที่ตรงนี้ยังไง